และประเด็นในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ว่าด้วยเรื่องของการที่หลายคนนี้นะคะ
มีความกังวลใจว่าร่างพระราชมัญญัติฉบับนี้เนี่ย

หรือว่าปิดกั้นข่าวสารหรือเปล่า
ติดตามกันได้กับอาจารย์สุภาพคลีบขจายเลย

เวลาจะมีกฎหมายใหม่ๆมีเรื่องใหม่ๆก็อย่างนี้ครับ
จะมีคนที่พยายามอธิบาย
แต่คนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่เชื่อในคำอธิบาย

วันนี้เปิดเรื่องขึ้นมาก็เป็นประเด็นร้อน
ถ้าดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ตั้งแต่เช้า
หลายฉบับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เพราะว่าเขาเป็นห่วงอะไรสารพัดล่ะครับ
ฉะนั้นลองดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้สิครับ
จากกลุ่มต้านกฎหมายคอมพิวเตอร์
ทำตัวเป็นแฮคเกอร์ไก่อูวักชักล้ำเส้น
ขู่กลุ่มต้านพรบคอมรวมตัวประท้วงประท้วงเสี่ยงผิดกฎหมาย
ฝ่ายที่ลุมต้านกลุ่มนักศึกษาชูป้ายต้านจี้เลิกพรบคอม
แล้วก็ที่เป็นข่าวเมื่อสักครู่ว่าเขาไปล้วงตับกระทรวงกลาโหมได้
โอล้วงตับกระทรวงกลาโหม
ขออธิบายให้เข้าใจง่ายอย่างนี้ครับว่า
พรบคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เพิ่งมีนะครับ
มีใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว
ตอนที่พิจารณากฎหมายกันปี สี่เจ็ด สี่แปด แถวๆนั้นเนี่ย
ผมก็เป็นหนึ่งในกรรมธิการวิสามันอยู่ในชุดนี้ด้วย
ก็ใช้มา แปดเก้า ปีประกาศใช้ปี ห้าสิบ

ก็มีความเห็นตรงกันว่า

มันไปไกลและมันไปเร็วมาก
กฎหมายที่ออกมาเนี่ยตามไม่ทัน
กฎหมายตามไปแก้ปัญหาไม่ได้
ปัญหาที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์
ไซต์ที่ไปกระทบความมั่นคง

ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดี

เอาเข้าจริงแล้วไปทำอะไรไม่ได้
บางเรื่องเนี่ยอยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
บางเรื่องถึงอยู่ในอำนาจหน้าที่
แต่ว่าพอลงไปในทางปฏิบัติแล้วมีปัญหา
ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องปรับปรุง
พรบ คอมพิวเตอร์ ขึ้นมาใหม่
พรบกับกฎหมายต่างกันตรงว่า
ตรงที่เริ่มทำพระราชบัญญัติ
พอออกมาเป็นพระราชบัญญัติแล้วเขาก็เรียกว่ากฎหมาย
ฉะนั้นในพรบคอมพิวเตอร์
หรือกฎหมายคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่เนี่ย
ต้องการที่จะให้มีอำนาจในการไปจัดการกับเว็บไซต์
ที่สร้างปัญหาให้สังคมเยอะเลยนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย ก็เลยไปปรับปรุงกันใหม่
ให้อำนาจที่สามารถไปบล็อกไปปิดเว็บไซต์ได้
แต่ว่า อำนาจตรงนั้นไม่ใช่เป็นอำนาจของ ฝ่ายบริหาร
กว่าจะไปปิดไปบล็อกเว็บไซต์ได้เนี่ย
ต้องผ่านขั้นตอนต่างมาตั้ง สี่ห้า ขั้นตอน
แล้วไปร้องขอต่อสาร
ถ้าสารไม่เห็นด้วยบล็อกไม่ได้ปิดไม่ได้

ไซต์นี้ถ้าปล่อยไว้ก็จะมีปัญหา
แล้วก็สร้างความเสียหายแก่สังคม
ไซต์เล่นการพนัน
เว็บไซต์ที่ขายยาปลุกเซ็ก

คนกินเข้าไปแล้วก็มีอันตราย

จะต้องโดนบล็อกหรือโดนปิด
แต่เว็บไซต์ที่ไม่ได้ไปทำอะไรผิด
ไม่เกี่ยวข้อง กับการกระทำความผิด
ก็ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนอะไร
ไซต์ที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย

แต่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย

อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะโดน
ถ้าคณะกรรมการเขาพิจารณาแล้วว่า
ปล่อยไปก็จะยิ่งเสียหาย
เขาก็จะดำเนินการส่งให้ศาล
ประกาศบล็อกหรือปิดเว็บไซต์
ฉะนั้น ในแง่ของกฎหมายที่จะออกมาเนี่ย

ต้องไปดูอีกทีหนึ่งในประกาศ
เวลากฎหมายออกมาแล้วจะต้องมีประกาศตามมานะครับ

จะต้องมีข้อกำหนดต่างตามมานะครับ
ฉะนั้นคนที่เขาเป็นห่วงเรื่องนี้ต้องใจเย็น
ต้องใจเย็นเพราะว่าต้องไปดูในรายละเอียด
ของการประกาศของคำสั่งของหลักข้อปฏิบัติที่จะตามมา

คนที่เขาห่วงเนี่ยอาจจะห่วงเกินเหตุ
หรือได้ข้อมูลมาไม่ครบถ้วน
หรือเขาคิดว่าข้อมูลที่ชี้แจงนั้นเป็นข้อมูลหมกเม็ด
เขาก็นัดประท้วงรวมตัวกัน
ซึ่งฝ่ายที่อธิบายก็บอกว่าไม่เกี่ยวกัน
บ้านเราจะมีปัญหาตรงนี้ครับ
มีปัญหาตรงที่ว่า พอเกิดเรื่องใหม่ขึ้นมา
คนที่ประท้วงอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบ
อาจจะมโนไปเอง อาจจะคิดมากไปเอง
เขาก็ไม่ฟังฝ่ายที่ออกมาชี้แจง
เพราะเขาคิดว่าฝ่ายที่ออกมาชี้แจงหมกเม็ด

ก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้มาตลอด
มีหลายเรื่องในอดีตที่เป็นห่วงเป็นใยกันนักหนา

สุดท้าย พอออกมาปฏิบัติจริง

แต่ตอนนั้นไม่รู้ ประท้วงกันใหญ่โต
แต่ว่าจะโทษผู้ประท้วงก็ไม่ได้
เพราะว่าในอดีตมันก็เคยมีว่า
คุณออกมาชี้แจง ว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นอย่างที่ผู้ประท้วงเขาเป็นห่วง
แต่ว่าพอถึงเวลาจริงเอ้ามันเป็น
แล้วมันเกิดปัญหาจริง
ฉะนั้นระหว่างคนที่ชี้แจงกับคนที่ประท้วง
จะเป็นปัญหาอย่างนี้ไม่ไว้ใจกันครับ

ลองดูคำชี้แจงของพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตทีครับ
พลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตเนี่ยเป็นประธานกรรมธิการวิสามัญ
พรบฉบับนี้เนี่ยคนที่กำลังยืนอภิปรายอยู่ในจอนี่แหละ
ประธานกรรมธิการวิสามันก็แปลว่า
เมื่อกฎหมายผ่านวาระหนึ่งในสภาชุดใหญ่แล้วเนี่ย
เขาก็ให้บุคคลคณะหนึ่งไปดูซิ
ว่าจะปรับจะแก้ตรงไหนจะต่อเติมตรงไหนให้มันมีความสมบูรณ์ขึ้น
บุคคลคณะนี้เขาเรียกว่า กรรมาธิการวิสามัญ ที่เรียกว่าวิสามัญก็เพราะว่าเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ได้เป็น
สนชเอาผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเข้ามาร่วมด้วย
ก็เป็นกรรมธิการวิสามัน
ผลตำรวจเอกชัชวานสุขสมจิต ชี้แจงว่ายังไงล่ะครับ
ท่านบอกว่าคนดีไม่ต้องกลัว
หากร่างพรบฉบับนี้มีผลบังคับใช้
สิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับสังคม
อย่างน้อยใครที่จะทำอะไรนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ไม่ใช่ว่านึกอยากจะทำอะไรก็ทำ
ต้องมาดู ต้องไม่เป็นการไปฝ่าฝืน
ถ้าคุณทำแล้วฝ่าฝืนหากเป็นความผิดก็จะมีโทษเลย
ส่วนผู้ให้บริการ
ถ้าหากมีคำสั่งบอกให้ทำอะไรต่าง
ถ้าทำก็ไม่ต้องรับโทษ
แต่ว่าหากไม่ทำก็ต้องมีส่วนในการรับโทษไปด้วย
เท่ากับเป็นการช่วยกันในการดูแลสังคม
ทั้งผู้ใช้และผู้บริหารโครงข่าย

ฉะนั้นฝ่ายต่อต้านเขาจะฟังหรือไม่ฟัง
ไม่รู้วันนี้ยังฮึ่มกันอยู่

คนที่มีมือถือแล้วเล่นไลน์

อันนี้เป็นเรื่องของเว็บไซต์
บล็อกเว็บไซต์เขาไม่ได้ไปบล็อกไลน์

คนที่เคยเล่นไลน์ส่งข้อมูล

แต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องข้อมูลเท็จ

แล้วสุดท้ายขึ้นมามันก็ไม่ใช่
อันนี้ ก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่ง
เพราะทุกวันนี้สังคมของคนเล่นไลน์เนี่ย

ต่อโอ้ยพวกที่ไปมีลายกลุ่ม
ไปอบรมไปสัมมนาไปเรียนหนังสืออะไรต่างกัน

แล้วเวลามีเรื่องขึ้นมาก็ส่งต่อกันอุตลุด

แต่ว่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ฉะนั้นคำว่าปิดบล็อกเว็บไซต์ที่ก่อปัญหานั้น

นำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังก็เพราะว่า

พรบผ่านวาระสามแล้ว

หลังจากนี้ก็จะไปประกาศใช้

ก็จะต้องออกข้อระเบียบ
ข้อบังคับแนวทางปฏิบัติแต่ละเรื่องตามมา
เพื่อให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติได้
ต้องไปดูรายละเอียดตรงนั้นอีกทีนึง
ว่าแนวทางปฏิบัติเนี่ยจะเป็นยังไง
เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้อยู่ในความสงบ

มีฉะนั้นแล้วก็ก็จะเกิดความสับสนอย่างนี้

ยังไงก็ตามแต่คนที่เขาติดตามเรื่องนี้
เขาเชื่อว่ามีข้อดีมากกว่าข้อเสีย
เพราะมิฉะนั้นแล้วไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

สังคมมันก็จะสับสนปั่นป่วนอยู่อย่างนี้แหละครับ
อาจารย์ช่วงเรียกว่าการใช้อินเทอร์เน็ตในยุคนี้เป็นยุคสำคัญ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรอบครอบในทุกด้านนะคะ
ก็ต้องดูในในคือพอออกกฎหมายมาแล้วเนี่ย
เขาจะต้องมีระเบียบตามมา มีหลักปฏิบัติตามมา
ที่เขาเป็นห่วงกันตอนนี้ก็คือว่า
กลัวว่าคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย
พอเห็นเว็บไซต์ไหนมีปัญหาแล้วสั่งปิดได้เลย

ถ้าสารพิจารณาแล้ว นำสืบแล้วสารไตรตรองแล้ว
บอกเอ๊ะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำความเสียหาย
ก็ปิดไม่ได้อำนาจอยู่กับศาล
มีกระบวนการไม่ได้ให้อำนาจพนักงาน หลายขั้นตอน

ถ้ามีคืบหน้าคงจะได้คุยเรื่องนี้กันอีก